ที่เรื่องราวของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
สอบสวนเรื่องของที่มาการเงินนะครับที่มีการให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้
โดยเรื่องนี้ครับพันตำรวจโทสุพัฒน์ ธรรมธนารักษ์
ผู้อำนวยการกองคดีต่อต้านการค้ามนุษย์ก็บอกนะครับว่า
พนักงานสอบสวนได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ให้เข้ามาให้ข้อมูลในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ
กุมภาพันธ์เวลาเก้าโมงเช้า
กำหนดนะครับประเด็นให้ชี้แจงก็คือเรื่องของการได้มาของเงิน
เกี่ยวพันทางธุรกรรมการเงินทั้งหมดรวมถึงข้อมูลนะครับ
ในประเด็นที่พลตรวจเอกสมยศแถลงข่าวผ่านสื่อบัญชนว่า
ได้ยืมเงินสามร้อยล้านบาทจากนายกัมพลวิรเทพสุพร
เจ้าของกิจการอาบอบนวดนะครับ
ซึ่งพลตรวจเอกสมยศก็เคยกล่าวว่ารู้จักกับนายกัมพลมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี
ดังนั้นต่างฝ่ายต่างก็เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ส่วนเงินสามร้อยล้านบาทที่ยืมมานั้นก็ดำเนินการผ่านระบบธุรกรรมที่ถูกกฎหมาย
มีเอกสารที่ถูกต้องชัดเจนซึ่งก็เคยยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชา
หรือว่าปปชมาแล้วเมื่อปีสองพันห้าร้อย
แล้วก็พร้อมจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในการเดินทางไปด้วยนะครับ